คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราติดตามข่าวในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีหลายเรื่องครับที่รัฐบาลนั้นต้องตัดสินใจต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด
แต่ว่าเรื่องหลักนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตด้านพลังงานของประเทศไทย
ทั้งเรื่องของพรบปิโตเลียมทั้งเรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินที่กระบี่
แน่นอนครับทุกเรื่องนั้นมีทั้งกลุ่มที่เห็นต่างและกลุ่มที่เห็นด้วยครับ
เรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจไปแล้วลงมติไปแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายครับความเห็นต่างต้องทำให้ย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่
เรื่องของการรับฟังความเห็นจากประชาชนทั้งหมดทั้งมวลครับ
สะท้อนแง่มุมด้านการเมืองอะไรบ้าง ติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
รัฐบาลก็พยายามที่จะ สร้างนโยบายเพื่อให้ เป็นไปตามแผนที่ วางไว้ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราขาดแคลนพลังงานในอนาคตมันจะมีปัญหา
วันนี้ก็มีสองประเด็นก็คือเรื่องโรงไฟฟ้าที่กระบี่
อันนี้ก็สู้มาหลายยกแล้วนะ
รัฐบาลก็ต้องถอยถอยเพื่อเดินหน้านะ
แล้วก็สร้างวิธีใช้กลไกมวลชน
แล้วก็เอา เอาทหารเนี่ยเข้าไปดำเนินการ
เมื่อก่อนนี้ก็ปล่อยให้ทาง ไฟฟ้าหรือผู้รับผิดชอบโดยตรงนะ

เนี่ยเข้าไปก็ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาไงนะ
แต่เท่าที่ฟังฟังดูมันก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น

แต่ก็ยังเป็นแค่กลุ่มอยู่นะคะในการรับฟังความคิดเห็น

แต่ว่าไอ้ที่เห็นด้วยมันขยายเพิ่มขึ้น

ที่ที่ค่อนข้างลึกซึ้ง
หน่อยนะ คนทั่วไปเข้าใจยากนะ
ที่ที่สนับสนุนคสช มาพอควรนะนะ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกมาหักกันละ ค่ะ อืม
ด้วยความคิดไม่ตรงกัน โดยเฉพาะการออกพรบปิโตรเลียม
แล้วก็ ว่าด้วยเรื่องบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ซึ่งก็สับสนพอสมควรนะในประชาชนที่เริ่มต้น
แม้แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ยังงงว่าเอ๊ะนายกมามาไม้ไหนนะ
เพราะว่าตอนแรกนี่ก็ไม่มีไม่มีบรรจุไว้
แต่เพราะว่าแรงกดดันที่นายกค่อนข้างจะกลัว กลัวพวก เดียวกัน มากกว่านะ อืม ก็เลยใส่ ให้หน่อย ค่ะ
มันก็เลยต้องใช้วิธีการที่ค่อนข้างจะล้ำลึกหน่อยนะ
โดยให้อะคุณอยากได้นี่ก็ให้ก็เขียนไว้
แต่ว่าไอ้คำที่บอกให้ให้ตั้งบริษัท น้ำมันแห่งชาติ
จนกว่าจะมีความพร้อมตรงนี้มันก็เลยความแตก
เพราะว่าไอ้กลุ่มที่คัดค้านเนี่ยตอนแรกก็หลงว่าเออนี่ก็มีใช่ไหมแล้วก็ไม่มี
มันก็เป็นปัญหาเสร็จแล้วก็ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวโดยใช้ กลุ่ม
นายทหารที่เป็นรุ่นเดียวกับนายกเนี่ยทำงานอันนี้ประมาณ หกเจ็ด คนเนี่ยนะ
คือแบบเอา ผลักดันเต็มที่อะไรเนี่ยนะ ไอ้พวกที่คัดค้านก็หลงกล
สุดท้ายก็ต้องประชุมกันมาธิการก็ต้องเอาออก
แล้วก็นายกชนะ ชนะก็คือหมายถึงว่าไม่มีไม่มีบรรษัท
แต่ว่าโอกาสที่จะ ต่อสัมประธานใหม่เนี่ยทำได้แล้ว
ผมไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องนี้เนี่ย
ที่เบรกไว้ด้วยการไปแขวนไว้ในข้อสังเกต สังเกต
จะดีหรือไม่เพราะว่า ถ้าในอนาคตมีการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
และไม่ได้ตั้งโดยรัฐบาลคสช.
ซึ่งนายกประยุทธ์เอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วว่าทหารจะไม่เข้ามาเกี่ยว ผมเชื่อนะ เชื่อในสัจจะวาจาของลูกผู้ชายคนนี้ แต่ ถ้าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปเนี่ยมันแขวนไว้ อือฮึ
สิ้นสุดภารกิจของคสช รัฐบาลนักการเมืองเข้ามา
และเป็นผู้จัดตั้ง บริษัทน้ำมันแห่งชาติขึ้นมา

จากนี้ไปรัฐบาลจะเดินหน้าเรื่องเหล่านี้ยังไง
แล้วจะเดินยากขึ้นไหมเมื่อก็มิตรก็เราก็หักเขาไปแล้ว

คือผมมองว่าการที่ถอดมาต
ตราสิบทับหนึ่ง ไปไว้เป็นข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการเนี่ย
กับการคงไว้เนี่ย นะฮะ โดย ทางปฏิบัติต่อไป

เป็นแต่เพียงว่าเอาออกไปมันจะขัด
มันทำให้ขาดน้ำหนักในการที่จะจัดตั้ง
แต่ถึงเอาคาไว้นะฮะก็เมื่อมีความพร้อม
เมื่อมีการศึกษาทุกหน่วยงานวิธีการต่าง

มันก็ต้องไปแก้ กฎหมายนี้อีกครั้ง
หรือไม่ก็ออกกฎหมายฉบับใหม่
การศึกษาหนึ่งปีที่เอาออกไปเป็นข้อสังเกตเนี่ย
ถ้าเผื่อเขาจะศึกษาแล้วก็ทำเป็นพระราชบัญญัติฉบับใหม่

ผมเห็นด้วยกับคุณทงชัย
ที่เรียกว่าผลประโยชน์สูงสุดของประเทศต้องเป็นตัวตั้ง
ตรงนี้แหละมันทำให้เกิดเหตุ
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ต้นเหตุที่ทำให้เกิดความระแวงกันวันนี้เลย
คุณทักษิณ ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ของระบอบทักษิณ
แปรรูปวิสาหกิจนะครับ
แต่ปตทเขาเอากลับคืนมาไม่ได้
คือแปรรูป วิสาหกิจเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
มันก็แฝงไว้ด้วยว่าเอาขุมทรัพย์ของประเทศที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
มาแบ่งกัน มาเก็บเกี่ยวกัน
ด้วยลักษณะของเทคนิค ทางการตลาดทางกลุ่มทุนทาง ช่องทางกฎหมาย

เรื่องซับซ้อน คราวนี้ไอ้ขุมทรัพย์พลังงานอันนี้เนี่ย
ถ้าจะมองในเหลี่ยมการเมืองแล้ว เออ เรายาก ที่จะมองว่า
อะไรถูกอะไรผิดเพราะมันอยู่ใต้ดิน อืม
แล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่ามีมากฝ่ายหนึ่งก็บอก
มันไม่แน่หรอกมันมีไม่มากมันใกล้จะหมดแล้วอะไรอย่างนี้
เราไม่สามารถอ้างอิงอะไรแล้วก็มาเชื่อเป็นความเชื่อของเรา
จริงๆได้เลยแต่กระบวนท่าการเมืองมันที่ออกมาเนี่ย
นะฮะ ผมว่า มันเกี่ยวกับภาวะผู้นำของพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
เพราะอย่าลืมว่าทุกส่วนผสมทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ย
เป็นส่วนผสมลมหายใจของอำนาจพิเศษที่คุณประยุทธ์ใช้อยู่เดี๋ยวนี้
ความเป็นมาพึ่งพากันมานะครับ มันก็หยิกเล็บเจ็บเนื้อ
ก็เลยต้องมีเทคนิคลีลาอย่างที่คุณลิขิตว่า แล้ว
วันนี้มันก็ลงอย่างนี้มันก็ยังคาอยู่ นะครับ
ส่วนจะตัดขาดกันหรือไม่เนี่ยผมว่าตัดขาดกันยากครับ
ตราบใดที่ มันยังมีอะไรที่สามารถสมประโยชน์กันต่อไปได้
ตราบใดที่อำนาจกับผลประโยชน์เป็นคู่แฝดกัน
มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันไปอย่างนี้แหละครับ
แต่การค้านของกลุ่มค้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนพอสมควร
ซึ่งใครจะให้เหตุผลมันก็ค่อนข้างที่จะหักล้างลำบากเหมือนกัน

แล้วจากนี้ไปจะเดินไปยังไงรัฐบาล
ก็ มันคงไม่มีอะไร เพราะว่ามันอีกปีหนึ่งอะใช่ไหม
เพียงแต่ว่าอยากให้สังคมเนี่ยคิด ไม่ว่าจะฝ่ายฝ่ายไหนก็แล้วก็ตามนะ
มันต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
เพื่อเป็นเหตุที่เอาชนะ
แต่ว่า โดยโดยไอ้ที่เขาพูดถึงหลักการเนี่ย มันก็โอเคนะเข้าใจอะ
เพียงแต่ว่าการนำเสนอเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าว่ามันควรจะแยก
ถ้าเป็นบริษัทเหมือนที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยรวบทั้งหมดนะ รวบทั้งหมดแล้วก็

มาเป็นผู้บริหารจัดการเรื่องน้ำมันอะไรทั้งหมดพลังงานทั้งหมดนะ
มันก็เป็นปัญหาที่ เกิด ล้มละลายอย่างเวเนซุเอลาหรืออย่างเม็กซิโก
ซิโกตอนหลังก็ต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เจ๊งเหมือนกันเวเนซุเอลานี่มันล้มละลายไปเลย
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องคิดรูปแบบ
คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องควบคุมปตทว่า
แต่เราต้องมีมาตรการและมีกฎหมายอะไรที่ควบคุม
หนึ่งทั้งเรื่องราคาทั้งเรื่องอะไรทั้งหลายแหละ

ไม่ใช่รับโบนัสกันเดือนปีโอ้โหไม่รู้กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย
สะท้อนใจ อาชีพ อื่นพอ สมควรแทนที่ ไอ้นี่มันน่าจะเป็นประโยชน์เข้ารัฐมากกว่านี้นะ
แม้ว่ากระทรวงการคลังจะมีหุ้นใหญ่ก็จริง อืม
แต่ว่าการบริหารจัดการบางอย่างมันก็ปล่อยมากเกินไป
แล้วมันก็มีปัญหาแล้วก็มันก็เป็นช่องทางให้นักการเมือง

กำลังจะบอกว่าในที่สุดกำลังมองว่ากลุ่มค้านเนี่ย
เขาก็จะไม่มีพลังพอที่จะมาตัดแข้งตัดขารัฐบาล
อย่างนั้นได้ไหมคะ กลุ่มค้านเนี่ย
ถ้าสืบประวัติดูแล้วเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะฮะ

แม้ว่าจะบอกว่าเอ้ยมันอีกปีหนึ่งนะ กว่ ค่ะ

พรุ่งนี้ไปเนี่ยเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อืม
เพราะเขานักเคลื่อนไหวแล้วก็พยายามทำตามสเต็ปของเขา
อธิบายชี้แจงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าความเคลื่อนไหวเขา ไม่หยุดหรอก
ใครจะมาทำเดินตามกฎหมายนี้คุณจะทำเรื่องไหนขึ้นมา
เขาก็สามารถประท้วงได้อีกอะไรได้อีกอะไรได้อีก
ไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับ เรียกว่า ฝ่ายที่ ค้านตอนนี้ก็ยังค้านต่อไป ค่ะ
ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เรื่องพลังงานเป็นเรื่องชวนปวดหัวนะครับ จริงๆแล้วนี่ผู้รู้จริงเท่านั้น
ที่เขาจะแยกแยะสมการนี้ออก พวกเราเป็นพวก นักสังเกตการณ์ อืมโอ้
ซึ่งติดตามแต่ว่าพยายามที่แสดงความเห็นเพื่อ ให้สังคมได้ตระหนัก
ในแง่มุมหนึ่งเพราะเราไม่ได้เข้าใครออกใครในเรื่องนี้
นะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้ซื้อ น้ำมันมาเติมรถต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ
เหมือนกับประชาชนคนทั่วไปเหมือนกัน
กรณีโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับไม่มีใครเถียงเลยว่า
การความต้องการการใช้ไฟฟ้าภาคใต้เพิ่มขึ้น
ถ้าไม่เตรียมไว้ในอนาคตภายในไม่กี่ปีนี้
ไฟดับกันเป็นระนาวภาคใต้แล้วจะเสียหายร้ายแรง

คำถามก็คือทำไมต้องกระบี่
ถามไปถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยว่า ของเก่าอยู่แล้ว
ก็เลิกคบกับกระบี่ไปซะสิ
ไปหาจุดหา แหล่งที่สะดวกที่สามารถจะนำถ่านหินสะอาดของท่านขึ้นมานะครับ
แล้วก็ไปลงหลักปักฐาน จะจังหวัดไหนก็ได้ในภาคใต้ หรือขยับขึ้นมาให้ต่อกับใกล้ๆภาคกลางอะไรเนี่ย
แล้วแต่นะครับผมว่าอันนี้คือ ถ้าเถียงกันมันไม่รู้จบ เพราะเขายกเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่ออะไร เรื่องผลกระทบ สิ่งนิเวศอะไรมาเนี่ย มันเริ่มต้นศึกษาอะไรกันใหม่ก็ อีกนานแหละ ค่ะ ค่ะ
แต่ปตทเนี่ยไม่อยากให้มีคู่แข่งอยู่แล้วล่ะ นะฮะถึงขนาดโปรปกันด้าว่าโอ้ยไอ้บรรษัทนี่มันเจ๊งมาแล้วทั่วโลก
แต่จุดที่ดีก็ไม่ชวนไปดูหรอกนะครับ ก็จริงแล้วปตทต้องเชื่อดเนื้อตัวเองให้เห็นเป็นตัวอย่าง
อย่ามาทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สมบัติเอสเซททั้งหลายที่เป็นเครื่องประกอบที่ไม่ใช่กิจการน้ำมัน
เช่นสายท่อส่งน้ำมันหรืออะไรต่ออะไรที่เป็นองค์ประกอบ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้
พวกเหล่านี้นะคือรางรถไฟ คือทางด่วน คือถนน ต้องเป็นของรัฐ คุณถ้าครอบครองอยู่คุณคืนรัฐให้หมด ค่ะ อืม อือฮึ
ผมชี้ประเด็นนี้ว่าถ้าหากว่าจะสู้กันแฟร์ ทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นถนนเป็นท่อเป็นทางรถไฟเป็นอะไรต่ออะไรก็ตาม ค่ะ
เป็นสนามกอล์ฟเป็นอะไรไม่รู้อะไรนะ ที่เป็นของรัฐที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการผลิตน้ำมันนำเข้าน้ำมัน
จะต้องเป็นของรัฐแล้วคุณจะใช้คุณก็ต้องเสียค่า เช่า แหม
อยเข้าปากช้างแล้วคงจะคายลำบากอาทรค่ะ
ช้างหลายตัวด้วย คือผมมองว่า ความจำเป็น นะฮะของการสำรองพลังงานไว้ให้พอใช้ในอนาคต
กับการตัดสินใจเนี่ย มันเป็นภารกิจสำคัญ ของคสชโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เพราะว่าทุกองคาพยพมันเป็นของรัฐาธิ
ซึ่งยึดด้วยการรัฐประหารมา
เพราะฉะนั้นอย่ามาลีลาอะไรมากนักเนี่ยนี่ก็ปีสาม จะเต็มอยู่แล้ว นะครับ ค่ะ
จะเหลือเวลาอีกสักเท่าไหร่ในการตัดสินใจ
ผมเป็นห่วงภาวะผู้นำการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์
ความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านสอบผ่านมาตลอด
จะมาสอบตกเอาตอนท้ายนี่แหละ
ถ้าไม่ตัดสินใจอะไรให้มันกระฉับกระเฉงมากกว่าที่เป็นมา
กำลังจะบอกว่าถ้าเชื่อมั่นว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติเดินหน้าเลย

เลย